วันนี้เองกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย

ทางออกสังคมไทยกับปัญหาการข่มขืนกระทำชำราว
เบื้องต้นนะครับแนะสามมาตรการในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว

นายวัญชัยรุจนวงศ์คณะกรรมธิการอาเซียน
ว่าด้วยการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิสตรีและสิทธิเด็ก
เปิดเผยในงานเสวนาทางออกของสังคม
กับการข่มขืนกระทำชำราว
โดยระบุว่าปัจจุบันสถานการณ์ความรุนแรงทางเพศ
และการข่มขืนมีให้เห็นกันอยู่บ่อยครั้ง
ขณะเดียวกันนะครับก็มีกระแสทางสังคมที่ออกมาเคลื่อนไหว
ให้เพิ่มโทษคดีข่มขืนเพื่อให้โทษมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ในความเป็นจริงการเพิ่มโทษคดีข่มขืน
ไม่ได้เป็นตัวแปรที่ทำให้ปัญหาการข่มขืน

เนื่องจากกรณีข่มขืนจนถึงแก่ความตายนั้น
โทษที่มีอยู่แล้วก็คือประหารชีวิตนะครับ
แต่มาตรการที่ต้องแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อลดปัญหาดังกล่าว
นั่นก็คือต้องกำหนดให้ผู้กระทำความผิดทางเพศ
ได้รับโทษจริงตามที่กำหนดเอาไว้
โดยไม่มีการพักโทษหรือลดโทษ

มาก็คือต้องเพิ่มโทษปรับให้แพงขึ้น
เนื่องจากอัตราโทษปรับเดิมมีการใช้มายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว
นอกจากนี้ต้องให้ผู้เสียหายยื่นร้องค่าเสียหายในคดีอาญาได้เลย
ไม่ต้องไปฟ้องเป็นคดีแพ่งขึ้นมาใหม่ให้เกิดความยุ่งยาก

จากกรรมาธิการอาเซียนส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิสตรีและเด็กครับ

ผู้เสียหายสามารถจะร้องให้ร้องขอให้พนักงานอัยการเนี่ย
ยื่น คำร้องต่อศาลเรียกค่าเสียหายในคดีอาญาไปได้เลย

คุณผู้ชมครับนอกจากการแก้ไขบทลงโทษ

ซึ่งก็เป็นกรรมธิการอาเซียนส่งเสริมคุ้มครองสิทธิสตรี

ควรจะเพิ่มบทลงโทษแก่สื่อด้วยเหมือนกัน

โดยเฉพาะสื่อที่สนับสนุนเผยแพร่และออกอากาศ
ไม่ว่าจะเป็นละครภาพยนตร์ที่มีการข่มขืน
เนื่องจากสื่อถือเป็นสิ่งแวดล้อมที่มีความสำคัญ
และมีอิทธิพลอย่างมากต่อการนำเสนอฉากดังกล่าว
และอาจจะส่งผลต่อพฤติกรรมการลอกเลียนแบบของคนดู
โดยปัจจุบันครับมาตรการจัดการกับสื่อประเภทประเภทดังกล่าวนั้น
ยังไม่มีประสิทธิภาพมากเท่าที่ควร
นี่คือข้อเสนอจากเวทีการเสวนาวันนี้นั่นเองนะครับ